ไปดูกันต่อที่พระนครศรีอยุธยากันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้แม่แจ้งความกับตำรวจให้ช่วยติดตามตัวลูกชายให้หน่อย
โอนเงินให้กับผู้หญิงคนหนึ่งรู้จักกันในโลกออนไลน์

รู้จักรู้ใจแต่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
เงินหายไปมูลค่านับล้านบาทแม่บอกว่าโอ้โหจะเป็นลมครับ
ดังนั้นตำรวจช่วยหน่อยนะครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
นางสิริการศิรสิทธิ์ดำรงกิจอายุ ห้าสิบสาม ปี
ชาวอำเภอเสนานะครับพระนครศรีอยุธยา
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเสนาว่านายระพีพัฒน์
เคยขอนะครับ ขอให้ลูกชายคนนี้พาไปตรวจสอบยอดเงินที่ธนาคาร แต่ลูกชายก็บ่ายเบี่ยงทุกครั้ง จนกระทั่งเหตุการณ์มาเกิดขึ้น สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับ ลูกชายพาผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดี แม่บอกแบบนี้ อายุประมาณ ยี่สิบ ปี มานอนค้างที่บ้าน แล้วก็บอกว่าแม่ครับ คนนี้เป็นแฟนผม ทำงานเป็น วี เจ ในอินเทอร์เน็ต
ก็จะติดตามตัวนายระพีพัฒน์มาสอบสวนนะครับ ส่วนเงินที่โอนไปให้วีเจสาวนั้น หากพบว่าถูกบังคับ หรือหลอกลวงให้โอนจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันครับ